คุณผู้ชมฮะเรื่องราวของการแต่งกายชุดไทยกันนะครับ
แล้วก็เกิดกิจกรรมดีในสังคมมากมาย

ผู้ค้าในตลาดโต้รุ่งหัวหินร่วมแต่งกายชุดไทย
แล้วก็ร่วมกันจัดกิจกรรมดี
นั่นก็คือจัดกิจกรรมเก็บขยะรณรงค์รักษาความสะอาดในพื้นที่
นี่น่ารักลูกเด็กเล็กแดงก็ใส่ชุดไทยมา
ที่ตลาดโต้รุ่งหัวหินมี อาหารเด็ดของของอเจ้าการะเกดด้วย

โอ้โห มีกุ้งด้วยแต่ว่าอันนี้เป็นกุ้งทะเล
ไม่ใช่กุ้งแม่น้ำตามแม่นางกรเกตนะฮะ
นี่แหละฮะบรรยากาศที่น่ารักแบบนี้นะครับ
พ่อค้าแม่ค้าแล้วก็ลูกหลานของผู้ค้า
ในตลาดโต้รุ่งหัวหินจังหวัดประจวบคลีขัน
แต่งกายชุดไทยออกเดินเก็บขยะกันอย่างแข็งขัน
เพื่อร่วมรณรงค์การรักษาความสะอาด
ตุ้นให้นักท่องเที่ยวทิ้งขยะเป็นที่เป็นทาง
และยังถือเป็นการร่วมส่งเสริมและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย
ด้วยการแต่งชุดไทยอีกด้วยนะครับ
โดยประธานโครงการโต้รุ่งสามัคคี

กิจกรรมนี้จัดมาได้สามเดือนแล้ว

ก็จะมีการเป่านกหวีดให้สัญญาณกับบรรดาพ่อค้าแม่ค้า
เพื่อให้ทุกคนวางตะหลิว

ก่อนหยุดขายของกันก่อนชั่วคราว
หันมาเก็บขยะบริเวณในร้านของตัวเอง

รวมถึงนักท่องเที่ยวโดยใช้เวลา

พอปี๊ดก็จะเป็นรอบไปในการเก็บขยะ
ดีนะถือว่าเป็นการทยอยเก็บนะ

ฟังเสียงของผู้จัดงานหน่อยฮะ

แล้วสิ่งที่พื้นที่ที่พวกเรารับผิดชอบกันทุกวันนี้

การพัฒนาเรื่องความสะอาดมาเป็นอันดับหนึ่ง

ทุกวันตลอดเวลาสามเดือนที่ผ่านมา
เราทำแบบไม่มีวันหยุดเลยนะครับ

อยากจะมีส่วนช่วยเหลือโอเคสิ่งนี้ก็คือ
ปลุกจิตวิสัยเด็กให้รู้จักรักษาความสะอาด

เพราะอำเภอหัวหินเป็นโต้รุ่งเป็นแลนด์มาร์ค

ตลาดก็สะอาดด้วยนักท่องเที่ยวก็

เห็นบรรยากาศแล้วก็น่ารักดีแต่งชุดไทยด้วยนะครับ

ส่วนตัวจะมาเที่ยวหัวหินปีละหลายครั้ง

ก็มองว่าเป็นเรื่องที่น่ารักดีนะครับ
ซึ่งกิจกรรมดีแบบนี้ก็จะยิ่งทำให้ตลาดหัวหิน

แล้วก็ดึงดูดสายตานักท่องเที่ยวได้ด้วยนะครับ